วันนี้สาวประเภทสองนางฟ้าจำแรง เจ็ดนายด้วยกัน ค่ะ
ไปเข้ารับการคัดเลือกสร้างสีสันสร้างความคึกคัก
ทำให้บรรยากาศกลายเป็นโลกสีชมพูแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
สวยงามนะครับแต่ละท่านเจ็ดนายวันนี้ไปคัดเลือกทหารกองเกินประจำปี สองพันห้า
บกไม้บกมือนะครับแหมเหมือนเก็บตัวในกองประกวด
คุณพีรวัตรพูดว่า เจ็ดนาย แล้วพอเห็นภาพมันไม่เข้ากันเลยเนาะ

ดารุณีอะเจ็ดดารุณีนะครับคุณผู้ชมวันนี้เนี่ย

นายภัยรัฐพวกอิ่ม หรือคุณต้องตาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกินหรือว่าทหารเกณฑ์
ชุดเสื้อเกาะอกยาวครับบอกว่าแปลงเพศเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตอนนี้อาชีพก็คือเดินสายประกวดนะครับ

ส่วนอีกคนก็มาในชุดนักศึกษาชื่อว่านาทีระยะยาแพรดำ
หรือว่าน้องลูกเป็ดเคยได้รับรางวัลประกวดสาวประเภทสอง
มาแล้วด้วยหลายต่อหลายเวที แล้วก็อีกหลายคนครับ
เข้ามาทำการคัดเลือกบรรยากาศการตรวจเลือกในวันนี้ที่
จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยก็คึกคักเพราะว่ามีเหล่าสาวงาม
เข้ารับการตรวจเลือกถึงเจ็ดคนเจ็ดนางด้วยกัน
เช่นเดียวกันกับที่อำเภอกำแพงเพชรนะครับมีชายไทยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย
จาก ห้า ตำบลก็มาสมัครอย่างคึกคักครับ รวมทั้งสาวประเภท
หุ่นดีแต่งตัวสวยครับ อย่างเช่น นายชำนาญพรหมสารอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อันนี้คือต้องอ่านชื่อตามบัตรประชาชนนะครับ ต้องขออภัยด้วย ค่ะ
บอกว่าอยากเป็นทหารครับแต่ว่าสภาพร่างกายไม่ตรงกับข้อระเบียบที่กำหนดเอาไว้
และถึงแม้จะไม่ได้เป็นทหารแต่จะทำหน้าที่เป็นพลเมืองที่ดี
เพื่อเป็นการตอบแทนและก็รับใช้ชาติ
ขณะที่พันโทจิตรกรบุญตานะครับประธานคณะกรรมการตรวจคัดเลือกก็บอกว่า
นายชำนาญเนี่ยเป็นบุคคลจำพวกสองซึ่งแพทย์ระบุว่าสภาพร่างกายไม่ตรงกับเพศกำเนิด
หลังจากรับเอกสารสอดอสี่สิบสามแล้วก็ให้กลับบ้านได้เลยครับ
ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งจังหวัดครับนครราชสีมา
อำเภอเมืองนะครับมีชายไทยส่วนหนึ่งสมัครใจรับใช้ชาติกว่า ยี่สิบ คน
สาวประเภทสองเนี่ยก็ไปรายงานตัว สิบสี่ คนด้วยกันครับ
บางคนมาทั้งชุดนักศึกษาแบบนี้ครับ หลายคนก็แต่งสวยครับวันนี้
นุ่งกระโปรงสั้นรูปร่างสวยสะดุดตาเป็นที่ต้องตาต้องใจของบรรดาผู้ที่นั่งรอจับสลาก
เขาบอกแบบนี้เลยนะครับต้องตาต้องใจคือโดนใจนะครับ
แล้วก็ส่งเสียงหัวเราะชอบใจคือทำให้บรรยากาศคลึกคลื้น
นายสุขวัฒน์กึนขุนทศหรือว่าน้องนัทชาวตำบลโพกลางยอมรับว่า
คือตัวเองเนี่ยทำหน้าอกมาแล้วแล้วก็เพราะว่าทานฮอร์โมนนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้แปลงเพศทั้งหมด บอกด้วยว่าถึงไม่ได้เป็นทหาร
ก็ยินดีจะช่วยชาติเพราะว่าเป็นคนดีของชาติ
พร้อมกันนี้อยากให้หนุ่มสมัครไปเป็นทหารกันมากๆนะครับ
ก็เป็นสีสันต่างจังหวัดนำมาฝากกันในช่วงนี้นั่นเองครับ
ยิ้มสวยจริง ๆ เลยนะ ค่ะ สวย ๆ ทุกคนเลยนะคะ